หลายคนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาไปเยี่ยมครอบครัวหรือว่าไปเที่ยว
เริ่มเดินทางกลับแล้วเพราะว่าบางบริษัทเขาเปิดให้ทำงาน
ก็คือในวันพรุ่งนี้แล้วก็วันศุกร์ต่อเลยเนี่ยนะคะ
ทำให้ทางศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุ
ทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่หรือเรียกย่อว่าสปฐ.
จะต้องมีการปรับละเรื่องเกี่ยวกับอำนวยความสะดวก
ให้กับประชาชนในการเดินทางกลับนะคะ
เพื่อให้การจราจรมันคล่องตัวมากยิ่งขึ้น
ขณะที่สถิติอุบัติเหตุช่วงเทศกาลปีใหม่

มีผู้เสียชีวิตมากกว่าสองร้อยคนแล้วนะคะ
ซึ่งส่วนใหญ่ค่ะเกิดจากเมาแล้วขับ
นี่คือสถิตินะคะเฉพาะของวันที่สามสิบเอ็ดมกราคม
ก็คือเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ
เป็นวันที่ห้าธันวาคมนะคะขออภัยนะคะ
เป็นวันที่ห้าในการรณรงค์ขับรถมีน้ำใจรักษาวินัยจราจร
เฉพาะเมื่อวานนี้เท่านั้นค่ะเกิดอุบัติเหตุห้าร้อยสี่สิบสองครั้ง
มีผู้เสียชีวิต สี่สิบสอง ศพ ผู้บาดเจ็บ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราย
สรุปยอดรวมห้าวันของเจ็ดวันอันตราย
คือเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
เกิดอุบัติเหตุรวมเยอะมากค่ะ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ครั้ง
มีผู้เสียชีวิตรวมสองร้อยห้าสิบหกศพ
ผู้บาดเจ็บรวมทั้งหมด สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด ราย
ทั้งนี้พบว่าผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บสูงสุดนะคะ
จะเป็นผู้ที่อยู่ในช่วงอายุห้าสิบปีขึ้นไป
ส่วนสาเหตุหลักที่เกิดอุบัติเหตุยังคงเป็นเหมือนเดิมค่ะ

รองลงมาขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ส่วนยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดนะคะก็คือรถจักรยานยนต์
ซึ่งส่วนใหญ่เกิดบนถนนเส้นตรงหรือถนนทางหลวง
จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดนะคะได้แก่เชียงใหม่ค่ะเจ็ดสิบหกครั้ง
จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุด กรุงเทพมหานคร สิบสอง ศพ
ขณะที่จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสูงสุดเชียงใหม่ค่ะ เจ็ดสิบเจ็ด ราย
และถ้าย้อนกลับไปนะคะในช่วงห้าวันของการรณรงค์
ช่วงเทศกาลปีใหม่เจ็ดวันอันตรายมียอดผู้เสียชีวิตนะคะ
เกี่ยวกับอุบัติเหตุลดลงถึง สองร้อยสามสิบสอง ครั้ง
และผู้เสียชีวิตลดลง ห้าสิบแปด ศพ
ซึ่งก็เป็นไปตามที่รัฐบาลออกมากำชับเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน
ให้ช่วยกันร่วมรณรงค์และสร้างจิตสำนึก
ในเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนค่ะ
นายวีระแข็งกสิการผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ
ในฐานะประธานศูนย์นะคะบอกว่าวันนี้
เป็นวันหยุดวันสุดท้ายแล้วของปีใหม่ปีนี้
ว่าประชาชนส่วนใหญ่ก็จะเริ่มเดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพ
แล้วก็ไปตามภูมิลำเนาต่าง
จะทำให้เส้นทางสายหลักและเส้นทางเชื่อมระหว่างจังหวัด

จึงต้องประสานปรับแผนการตั้งจุดตรวจ
และจุดบริการประชาชนให้เหมาะสมกับสถานการณ์และพื้นที่
เป็นการอำนวยความสะดวกด้านการจราจร
เพื่อให้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ
ส่วนสภาพการจราจรเอาล่าสุด
ตอนนี้มีรถโดยสารประจำทางรถของประชาชน

ทยอยเดินทางเข้าสู่กรุงเทพแล้วบางส่วน
ถนนมิตรภาพเส้นทางหลักที่มาจากภาคอีสานค่ะ
ตอนนี้ช่วงมวกเหล็กรถหนาแน่นโดยเฉพาะช่วงขาลงเขา
ที่ต้องชะลอความเร็วก็ทำให้รถชะลอ
แต่วันนี้ยังคงคล่องตัว
นี่คือช่วงสระบุรีนะคะก็ยังคล่องตัวอยู่นะ
นี่เป็นภาพบรรยากาศสดจากกรมทางหลวงมานะคะ
ใช่ค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ให้คุณผู้ชมเห็นกันสดเลยถือว่ายังคล่องตัวอยู่นะคะ
สปฐฝากเตือนประชาชนปฏิบัติตามกฎหมายจราจรอย่างเคร่งครัดด้วย

เพื่อให้เริ่มต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นไปด้วยความสุขความปลอดภัย
ไม่เกิดการสูญเสียใดนะคะ
อย่าลืมค่ะเตรียมให้พร้อมทั้งรถและคนค่ะ